ในวันนี้ประชาชนจำนวนมากนะครับยังคงหลั่งไหลเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
หลวงราชการที่เก้าถึงแม้ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมา
มีฝนตกหนักลงมาแต่ก็ไม่ย่อท้อนะครับ

ติดตามบริการได้กับคุณรับพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากท้องสนามหลวงครับ
วังช้างและพะเนียดอยุธยานำช้าง สิบเอ็ด เชือก
เข้าร่วมกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ด้านหน้าพระบรมมหาราชวัง
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อช้างไทยค่ะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศที่ตัวแทนช้าง สิบเอ็ด เชือก
จากวังช้างและพเนียดอยุธยา มูลนิธิคชบาล
แต่งเครื่องคชาพรสีดำลักษณะช้างศึก

เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้านหน้าพระบรมมหาราชวัง
โดยช้างพลายวังได้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์

และพระเสวตอดุลยเดชพาหนะพญาช้างเผือกประจำรัชกาลที่เก้า
ช้างพลายงาทองนำมโหรี
และช้างพลายแก้วนำช้างบริวาร
ทั้งหมดเดินก้าวย่างเท้าจำนวนเก้าครั้ง
จากหน้าศาลหลักเมืองไปยังพระบรมมหาราชวัง
แล้วหมอบกราบเพื่อแสดงความเคารพ
และร่วมกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ที่พระองค์ทรงมีต่อประสบกนิกร

โดยทั้งหมดได้เดินทางมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

และเริ่มกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในเวลา เก้านาฬิกาเก้านาที

มีประชาชนเดินทางมารอเข้ากราบถวาย
บังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็น
จำนวนมากแม้จะมีฝนตกลงมาตลอดก็ตามค่ะ
ตื่นเต้นตั้งแต่มาแล้ว อยากอยากจะไปเข้าเข้าไปไหว้ท่านเดี๋ยวนี้เลยนะคะ

คนไทยก็ยังควรที่จะต้องสามัคคีกัน
แล้วก็เดินหน้าต่อไป
น่าจะเป็นสิ่งที่พระองค์ท่านอยากจะอยากจะเห็นมากที่สุด
แล้วแล้วอีกอีกสิ่งหนึ่งก็คือ
อยากให้ทุกคนนี้รักแผ่นดินไทย
ในส่วนตัวนะคะไปเที่ยวต่างประเทศมา
พอไปมาแล้วนะรู้สึกรักประเทศไทยมาก
ที่ไหนก็ไม่สุขสบายเท่ากับประเทศไทย
เจ้าหน้าที่ประกาศแจ้งเตือนประชาชน
ที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ให้ระมัดระวังทรัพย์สินมีค่า
และให้สะพายกระเป๋าไว้ด้านหน้า
เพื่อป้องกันมิจฉาชีพที่อาจแฝงตัวเข้ามาค่ะ

จำนวนประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมา

รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ